ที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะหนุ่มคนนี้ไปตูกสาวที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
โทรศัพท์มาหาแล้วบอกว่าเดี๋ยวออกมาเจอกันหน่อยมารับหน่อยสิ
เขาไม่คิดอะไรล่ะจริงเจ้าตัวก็รู้แหละว่าหญิงสาวคนนี้มีแฟนแล้ว
บอกว่าไม่เป็นไรก็คบหาเป็นเพื่อนกันพอออกมาเจอแล้วสภาพเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหถูกรุมยำเละเลยนะฮะ ถูกต้องค่ะเนี่ยถูกตีถูกเอาไม้ฟาดหน้านะคะ
แล้วที่สำคัญยังถูกชิงสร้อยคอทองคำหายไปด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้บาดเจ็บคนนี้คือนายโกวิทเหลี่ยมบางอายุยี่สิบห้าปีนี่แหละค่ะ
สภาพใบหน้าปูดบวมเลือดอาบเลยแล้วสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทหายไป
เหตุการณ์เกิดนะคะวันเอ่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่ง
ตามแขนตามขามีหมดร่องรอยโอ้ยเนี่ยจมูกคิ้วแตก คือโอ้โห
บาดเจ็บทั้งเบ้าตาข้างซ้ายก็แตกคิ้วซ้ายก็แตกเย็บไปถึงเจ็ดเข็ม
คือสาหัสแหละฮะแต่เขารอดชีวิตมาได้เขาก็เล่าเหตุระทึกตอนนั้นให้ฟังเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวพามาเลยนะพาผู้สื่อข่าวมาชี้ให้เลย
ตรงนี้มันคือที่เกิดเหตุตรงปากซอยชัยพรวิถีสิบค่ะอยู่ที่ซอยหนองปลือนะคะ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีบอกว่าตัวเองเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งค่ะ
ไปรู้จักกับนางสาวแก้วนามสมมุติอายุยี่สิบหกปี
นางสาวแก้วเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแถวแถวย่านวัดสุทธาวาส
รู้จักกันได้แค่เดือนเดียวเองแล้วก็รู้ด้วยแหละว่านางสาวแก้วคนนี้คือมีแฟน
ตัวเองก็อะไม่อะไรหรอกก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ก่อนเกิดเหตุนางสาวแก้วเนี่ย
โทรศัพท์มาบอกให้ตัวเองออกไปหาไม่คิดอะไรเลยขี่รถออกไป
ไปเจอนางสาวแก้วนั่งรออยู่ระหว่างกำลังจอดรถมีชายวัยรุ่นสองสามคนโผล่ออกมาจากที่มืด
หนึ่งในนั้นมีภาพเมื่อกี้จะเห็นว่าสามคนนั้นอะ
มีหนึ่งคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อครับซึ่งคนนั้นแหละคือคนที่เอาไม้ฟาดเข้าที่หน้าเขา
คนนั้นคือคนเปิดก่อนเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะแล้วทำให้เขาร่วงตกจากรถจักรยานยนต์
และชิงสร้อยคอทองคำของเขายังกระทืบโทรศัพท์เขาจนพัง
แล้วสามคนนี้หลบหนีไปเลยค่ะตัวเองพยายามฟื้นคืนสติ
แล้วประคองตัวเองขี่รถไปขอความช่วยเหลือที่บ้านเพื่อน
ติดต่อแม่บอกแม่ให้พาไปหาหมอแล้วไปแจ้งความฟังผู้บาดเจ็บเขาเล่าค่ะ
รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว ก็เป็นเหมือนเพื่อนกันเนาะพี่
ก็คือไปรับไปนั่งเล่นเลยแค่นั้นเองอ่าผมก็เอากลับมาส่ง
แล้วทีนี้ผมก็โอเคให้มารับก็มารับ
พอมาถึงปุ๊บที่ผมชี้จุดก็คือผมเห็นเขา
ผมก็ขี่เข้ามาหา แล้วผมก็โดนเปิดเลย
แต่ที่ผมจำได้คือเห็นเหมือนไม้เปิดเข้ามา แล้วทีนี้ โดนไม้ตีก่อน
ทีนี้ผมก็จำอะไรไม่ได้เลย ตำรวจสันนิษฐานแบบนี้นะ
อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าแฟนนางสาวแก้วคนนี้
น่าจะขู่บังคับให้นางเสาแก้วโทรตามตัวผู้บาดเจ็บออกมา
แล้วลงมือก่อเหตุทำร้ายแล้วก็ชิงทรัพย์ไป
คืบหน้าล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ติดต่อนางสาวแก้วได้แล้วค่ะนะคะ
แล้วก็นัดให้เข้ามาให้ปากคำวันนี้ แต่ถ้าไม่มาเกินสามครั้งครับ
ก็ต้องออกหมายจับนะตรงทางด้านของฝ่ายสืบสวน
เขาบอกว่าเขาพอจะทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
ติดตามตัวอยู่ค่ะเดี๋ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ว่าเป็นคนที่ล่อหลอกผู้ชายคนนี้ออกมาโดนยำหรือเปล่านะฮะ